ถ้ายังไม่ได้ดูอยากให้ดู
มันจะเป็นการที่บอกคนที่ว่าอีกหน่อยคุณจะตัดสินใจยังไง
บนท้องถนนดีเชิญชมครับ

ไม่เบรกนะ ไม่เบรกจริงๆครับ

ผมถึงบอกว่าดูคลิปนี้แล้วเป็นข้อมูลว่าจะได้ตัดสินใจนะครับ
เรื่องความแน่ไม่แน่ผมว่าใช้เรื่องอื่นอย่าใช้บนถนน
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับ
ขับมาบนถนนตามปกติพอมาถึงตรงนี้เป็นทางแยกนะ
ปรากฏว่ามีรถกำลังจะเลี้ยวอยู่หลายคันเลยคุณผู้ชมนะ
ไอ้คันแรกรอดคันนี้ก็จะออกคันนี้ก็เข้า

เจ้าของคลิปนะครับพูดออกมาว่ากูไม่เบรกนะ

แต่คราวนี้มันไม่พ้นแล้วครับพุ่งชนรถเก๋งสีขาวอย่างจัง
แล้วรถของเขาเนี่ยพลิกคว่ำไปนะครับ
มีผู้หญิงที่นั่งมาในรถได้แต่พูดว่าหมดกันหมดกัน
ทั้งนี้จากการตรวจสอบเพราะว่าจุดเกิดเหตุนี้เนี่ย
อยู่บนถนนนครสวรรค์บรรพฤษภิษัย

เฮียขับรถนะครับเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็ระบุข้อความว่ากูไม่เบรกนะ
ตอนนี้อยากเบรกยังนะฮะ
เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับคนแน่
คนใจร้อนนะฮะใช้รถใช้ถนน
ไม่ใช่ดูแค่ใครเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกนะฮะ
แต่ควรมีน้ำใจให้กันเลือกที่จะป้องกัน
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจะดีกว่า
ซึ่งแบบว่าบางทีนะเราก็รู้สึกว่าเราถูกอะเรามาถูก
มาทางตรงไง เออแต่ถ้าถูกแล้วขออภัยนะฮะ
จะบาดเจ็บหรือจะเสียชีวิตผมว่าถูกครั้งนั้นก็ไม่คุ้ม
คือจริงแล้วถึงแม้ว่าเราจะมาทางตรงแต่ถ้า
เขามาครึ่งคันแล้วต้องดูความปลอดภัยของตัวเองก่อน
ดูความคุ้มค่าก่อนว่าการไม่เบรกอะ

ใครกำลังเดินทางกลับดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่
ก็ดูคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์นะครับ
ท่านผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์เปิดเผยบอกว่า
เรื่องดังกล่าวนะครับมีรถประสบอุบัติเหตุสองคันด้วยกัน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายฝ่ายละหนึ่งคนนะฮะ

ตรวจไม่พบว่าทั้งคู่ทั้งคู่กรณีแล้วก็คนชนคนถูกชนอะไรอย่างนี้นะฮะ

ส่วนทรัพย์สินทางราชการโอ้โหอันนี้สิหนัก
มีเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายหนึ่งต้น
จะแสนเท่าไหร่หรือจะเกือบแสนหรือยังไงนี่แหละนะ
ขณะที่การดำเนินคดีนะครับขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการรวบรวม
พยานหลักฐานและสอบสวนทั้งสองฝ่าย
ซึ่งได้ส่งรถที่ประสบอุบัติเหตุทั้งสองคัน
ไปให้หน่วยพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบแล้ว
แต่เรื่องนี้เท่าที่ตรวจสอบพบว่า
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทร่วม

เนื่องจากรถกระบะนะที่มาทางตรง
คึกขนองใช้ความเร็วมากเกินไป
ส่วนรถเก๋งอีกฝ่ายก็เลี้ยวข้ามถนนเข้าซอย

มองว่าเป็นความประมาทร่วมกันทั้งสองฝ่าย
และขณะนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหานะครับ
จากทั้งสองฝ่ายติดธุระอยู่ต่างจังหวัดกัน
ส่วนในคลิปนะครับที่พูดว่า

เรื่องคำพูดพวกนี้จะเป็นการยืนยัน
การทำผิดของตัวเองซึ่งจะเป็นการตั้งใจหรือประมาทนั้น
อยู่ระหว่างรวบรวมในชั้นพนักงานสอบสวนครับคุณผู้ชมครับ
แต่เบื้องต้นนะทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างปฏิเสธล่ะนะฮะ
ขณะที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความเป็นขออภัยครับความยุติธรรมในสังคม
ระบุว่าจากคลิปดังกล่าวเอาคุณผู้ชมฟังไว้
รถกระบะที่มาทางตรงเข้าข่ายความผิดตามมาตราเจ็ดสิบ
ผู้ขับขี่ซึ่งขับรถเข้าใกล้ทางร่วมทางแยก
ต้องลดความเร็ว ถือได้ว่าประมาทครับ
แล้วรถเก๋งรถเก๋งคันนั้นรถเก๋งคู่กรณีจะมีความผิดตามมาตราห้าสิบ
จะต้องมี โทษปรับห้าร้อย บาทครับ ลองฟังทนาย รณรงค์ ดูครับ ถ้ารถ คุณไม่เบรกเลยคุณกำลังประมาท อยู่นอกจากนี้ครับรถที่ยูเทิร์นเนี่ย อะโซเชียลจะคอมเมนต์ยังไงก็มาดูพรบจราจรทางบกกันดีกว่าครับ มาตราที่ เจ็ดสิบ นะครับ รถที่มาทางตรงเนี่ยนะที่บอกว่าไม่ลดความเร็วจะไม่เบรก จนสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุขึ้น พระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตราที่ เจ็ดสิบ เขาบอกเอาไว้นะครับ รถที่วิ่งออกมาเนี่ยแล้วผ่านทางแยกทางตรงทางตัดทางยูเทิร์นคุณมีหน้าที่ต้องลดความเร็วของรถลง
นั่นแปลว่าคุณขับโดยที่คุณไม่เบรกเลย คุณกำลังประมาทอยู่
พรบจราจรทางบกมาตราที่ห้าสิบเอ็ดเขาบอกว่า
ผู้ขับขี่ที่ต้องมีการเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ต้องใช้ความระมัดระวังในการเลี้ยวฝ่าฝืน
มีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท
คุณจะอ้างว่าคุณเลี้ยวตามรถคันข้างหน้าก็ตาม
กรณีดังกล่าวถือได้ว่าเป็นความผิดเรื่องของ
เพราะมีโทษปรับ ห้าร้อย บาทครับ

เบรกเถอะนะฮะอันตรายรักษาชีวิตครับ